จังหวัดตรังนะครับชาวบ้านเข้าป่าละม้อ
แล้วไปเจอโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งถูกเผาอำพรางไว้นะครับ
แต่ว่าพอดูไปดูมาทั่วป่าละเมาะเลยมีชิ้นส่วนของกระดูกชิ้นอื่น

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็ไปพบสแตนเลสรูปการ์ตูนคุกกี้รันอยู่หนึ่งชิ้น
เจ้าหน้าที่แหละครับจะเอาสแตนเลสการ์ตูนคุกกี้รันเนี่ย เพื่อที่จะสืบหาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับพันธ์ตำรวจโทจรูลสังขาราสารวัตรสอบสวนสพเมืองตรังนะครับ
ได้รับแจ้งจากทางด้านของชาวบ้าน
ว่ามีการพบโครงกระดูกหญิงสาวบริเวณพื้นที่หมู่สี่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังกลางป่าละเมาะ
หลังรับแจ้งนะครับก็ได้เดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อเดินทางเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุห่างจากถนนเวียงกระพังเขตเทศบาลนครตรังประมาณ แปดร้อย เมตร
ก็เข้าไปพบโครงกระดูกถูกเผาไหม้บริเวณใต้ต้นไม้ แล้วก็นำไม้มาปิดบังศพไว้
ชิ้นส่วนที่พบคือหัวกะโหลกฟันบนหักสามซี่แล้วก็ยังพบชิ้นส่วนกระดูกกระจัดกระจายไปทั่วป่าละเมาะนะครับ
โดยผู้เสียชีวิตสวมสร้อยคอสแตนเลสรูปการ์ตูนคุกกี้รันขนมผิง
แล้วก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ
สันนิษฐานว่าเป็นเพศหญิงจากการชนะสูตรไม่พบ ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมชิ้นส่วนโครงกระดูกนำไปส่งชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นใครเพื่อประสานไปยังญาติต่อไปนะครับ
ขณะที่ทางด้านของตำรวจบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นพื้นที่ป่าละเมาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนำวัวมาเลี้ยง
ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มีรายงานของการแจ้งความว่ามีใครศูนย์หายในพื้นที่นี้
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้นำรวบรวมพยาหลักฐานเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้น
นี่แหละฮะน่าจะเป็นหลักฐานชิ้นดีที่จะทำให้รู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
หรือว่าผู้ก่อเหตุแล้วเอาร่างมาทิ้งมาเผาเป็นใครกันแน่นะครับ